คุณผู้ชมคะมาดูตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่วันนี้นะคะ
มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม เก้าร้อยหกสิบห้า รายเลยนะคะ
และผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เก้า ราย

คุณผู้ชมคะการติดเชื้อจำนวนมากยังเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองร้อยหกสิบ ราย
รวมผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะคะ
ซึ่งมีภาพโรงพยาบาลสนามของจังหวัดนะคะ
ที่ต้องรองรับผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก

แล้วก็มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
ทางจังหวัดบอกว่าตอนนี้จะต้องเร่งขยายเพิ่มแล้ว

เพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
คือก่อนหน้านี้ค่ะในแพทย์จตุชัยมณีรัฐ
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
อาจจะต้องเพิ่มเตียงรับรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
อีก หนึ่งพัน เตียงเป็นอย่างน้อยนะคะ
ตอนที่ผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลสนามจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ
เขาก็ช่วยกันต่อเตียงกระดาษ
นะคะภาพนี้เตรียมความพร้อมสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่จะมาเพิ่มเติมอะค่ะ คุณผู้ชมคะการไปรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามอะค่ะ
หลายคนคือเขาก็เตรียมความพร้อม

นะคะ เขาก็คลายเครียดกันนะคะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
มีไปเล่นเกมกันแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ คืออะไรก็ได้ที่แก้เหงาเอามาเถอะค่ะ
เหงาคลายเครียดนะคะก็ด้วยความที่อยู่โรงพยาบาลสนามเนี่ยค่ะ
ก็จะเตียงก็จะอยู่ลักษณะไม่ได้ไกลกันมากเขาก็เลยบอกว่า
อยู่ในการรักษาตัวแบบนี้เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่ด้วยนะคะ

นี่นะคะก็เข้าใจแหละคนป่วยอะนะบางทีก็เครียดนะก็อาจจะต้องหาวิธีการคลายเครียดอะไรแบบนี้
ส่วนที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์นะคะตอนนี้เริ่มน่าเป็นห่วงแล้วคุณผู้ชม
วันนี้วันเดียวนะคะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดราย
ระบาดมาจากคนที่มีประวัติทำงานพาร์ทไทม์ที่คริสโตผับในกรุงเทพ
และสามีเดินทางไปเที่ยวผับในอำเภอหัวหินค่ะก็เลยมีการแพร่เชื้อต่อต่อกันแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้ป่วยสะสม สามร้อยสามสิบสี่ รายแล้วนะคะ
ส่วนจังหวัดนครราชศรีมามีผู้ติดเชื้อระลอกใหม่สะสม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย
โรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยเพิ่มที่เจอว่ามีผู้ติดเชื้อเนี่ยค่ะ
จะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ร้านหมูกระทะค่ะที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะคะ
ก็คือมาจากผู้ป่วยติดเชื้อรายหนึ่งเขาไปนั่งกินอาหารในร้านหมูกระทะ
เมื่อวันที่ห้าเมษายนเจ้าหน้าที่ไปตรวจเชิงรุกพบว่ามีพนักงานในร้านติดเชื้อ
คือพนักงานในร้านสิบสามคนนะคะคุณผู้ชมในร้านหมูกระทะร้านนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ร้านก็เลยแจ้งไปเลยว่าใครไปกินหมูกระทะช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า เมษายนต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
นี่ก็เลยเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะคะที่จังหวัดนครราชศรีมาจากร้านหมูกระทะนะคะ
ส่วนชนบุรีผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้หนึ่งร้อยหนึ่งรายส่วนใหญ่เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สถานบันเทิงค่ะ
ทั้งที่พัทยาศรีราชา รัชดากรุงเทพ ระยองรวมถึงงานมอเตอร์โชว์ด้วยนะคะ